มีพนักงานสาวร้านโทรศัพท์นะครับถูกโจรขโมยรถกระบะที่จอดอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าโชคดีครับเธอแอบเอามือถือเครื่องเก่า
ทำให้สามารถติดตามจับคนร้ายนะครับที่ขโมยรถไปจอดไว้ในบ้านร้างได้
แต่ว่าคนร้ายเนี่ยยังไม่เจอตัวนะครับติดตามจากรายงานครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงหมู่บ้านมันธนาซอย ยี่สิบแป
ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ก่อนที่จะนำมาจอดภายในบ้านร้าง
ซึ่งเป็นรถของนางสาวปียนุช ผาแก้วพนักงานร้านขายโทรศัพท์
และได้หายไปเมื่อคืนประมาณสามทุ่มครึ่ง
ระหว่างเธอกับสามีกำลังทำธุระอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถกระบะของตัวเองถูกขับออกไป
แต่ไม่รู้ใครเป็นคนขับเพราะกุญแจรถก็ยังอยู่ในบ้าน
มั่นใจว่ารถได้ถูกขโมยไป สามีจึงได้ออกตามหารถ
เมื่อนางสาวปียนุชตั้งสติขึ้นได้
แล้วนำไปซ่อนไว้ในรถกระบะของสามี
เพื่อติดตามดูพฤติกรรมสามีไม่ให้หนีเที่ยว
เมื่อเปิดระบบดูก็พบว่ารถไปจอดอยู่ภายในหมู่บ้านดังกล่าว
จึงประสานตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
จนพบรถถูกถอดป้ายทะเบียนออกทั้งหมด
จังหวะนั้นมีชายคนหนึ่งเดินออกมาจากรถ
แล้วเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้าม
ตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
ซึ่งก็พบกับนายพงษ์และนางสาวกบนามสมมุติ

โดยนายพงศ์ได้ให้การปฏิเสธ
และอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับรถที่ถูกขโมยมา
ขณะที่นายวุฒิไกรสังคลมสามีของนางสาวปิยนุชก็จำได้ว่า
นายพงศ์เป็นเซลล์ขายรถคันดังกล่าวในปี สองพัน
ครั้งนั้นนายพงศ์เป็นคนเอารถมาส่งให้ที่บ้าน
และให้กุญแจรถเพียงดอกเดียวเท่านั้น
ส่วนกุญแจสำรองก็ไม่มีมาให้
เบื้องต้นตำรวจให้นายพงศ์และนางสาวกบมาสอบปากคำ
ที่สภ.เมืองอุบลราชธานี
เนื่องจากมีความบังเอิญที่รถของผู้เสียหาย
ได้ถูกนำมาซ่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านที่นายพงศ์อาศัยอยู่
อีกทั้งยังเป็นผู้ขายรถคันดังกล่าวให้กับผู้เสียหาย
เบื้องต้นทั้งสองคนยังให้การขัดแย้งกันเอง
และปฏิเสธไม่เกี่ยวข้อง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน